สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
อบจ.
รายการอบจมหาสนุกสัปดาห์นี้

ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ผสมผสานกับกลิ่นอายของประวัติศาสตร์
ได้ยินเสียงดนตรีแบบนี้แล้ว

อยากจะลุกขึ้นมายกย้ายใส่เอวกันแน่ๆใช่ไหมล่ะ
เสียงร้องไพเราะเคาะจังหวะด้วยเสียงกลอง
ผู้ชายหญิงแบบนี้นี่แหละครับ
คือการแสดงรำโทนบ้านโพประสาท
และตอนนี้เรื่องราวความสนุกก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว

พบกับพิธีกรสุดหล่อคนเดิม

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยาย มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการอบจมหาสนุก
และตอนนี้นะครับ ผมจะพาท่านไปรู้จักอำเภออำเภอหนึ่ง

แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปคนเดียว
ผมมีแขกรับเชิญไปด้วยกันไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเพชรกรุณพ

ล โอ้ย สวัสดี ครับ เอ้าสวัสดีครับพี่ ลิง

แม่ใส่หมวกนิดเดียวทำเป็นจำไม่ได้
ละครต้องเป็นอย่างนี้ครับใส่หมวกจะจำไม่ได้เลย

วันนี้ครับเขาบอกว่าที่นี่ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่

มีอยู่อำเภอหนึ่งครับ เรียกว่าประวัติศาสตร์ยาวนาน

เป็นแหล่งขุดค้นโบราณคดีที่เพิ่งเจอเลย

จะบอกว่านครสวรรค์นี่ผมมีความคุ้นเคยมาก ครับผมอ่า

เป็นเมืองผ่านแต่ไม่เคยเที่ยวจริงๆจังๆเลย

ปากกายที่นี่นะครับเนื้อขาวมาก

อำเภอนี้ผมไม่ค่อยรู้จัก

ท่านเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
คุณจิตราหมีทอง

ฮะตอนนี้คือกว่ากว่ามากแล้วเหรอ

ผมนะ อำเภอนี้ไม่เคยไปเลย
ไผ่สาลีเนี่ยถ้าคนวิ่งอยู่ถนนเมนหลัก

แต่ทีนี้ที่สำคัญมันมีสิ่งของมีโบราณสถาน

ดูจากประธานแต่งกายสิคะ โบราณไหมคะ อ๋อเป็น เอ้

ใช่ อันนี้ไม่โบราณแต่ชุดไทยๆ

ดูว่าที่อำเภอนี้โบราณสถานเป็นอย่างไร
ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักนะครับ

สวัสดีครับ ผมเอกวิทย์มีเพียรนายอำเภอไผ่สาลี
และที่ผมยืนอยู่ที่นี่ก็คือเมืองเก่าเวสาลี
ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของชาวอำเภอไผ่สาลี

เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่สำคัญในอำเภอไผ่สาลี
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองไผ่สาลีครับ
เรียกไปเรียกมาเนี่ยก็เพี้ยนมาเป็นไผ่สาลี

สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยทวารวดี

ปัจจุบันครับหลงเหลือเพียงแค่ซากโบสถ์วิหาร
และเจดีให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของอดีตที่มีมาอย่างช้านานล่ะครับ
และจุดที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้เป็นอย่างดีที่หนึ่งก็คือ
พิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดบ้านไร่ประชาสรรค์แห่งนี้ล่ะครับ

ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เคยมีการสำรวจ

พบว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก
ซึ่งได้มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
และข้าวของเครื่องใช้จำนวนมากมายฝังอยู่
เช่นภาชนะดินเผารูปทรงต่าง

และเครื่องประดับสมัยทวารวดี
และล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ก็ได้มีการขุดพบโครงกระดูกช้าง
ที่มีอายุราวกว่า หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ปีอีกด้วยนะ
มาต่อกันด้วยเรื่องของความศรัทธา
อยู่คู่กับชาวภัยสาลีมาอย่างยาวนาน
นั่นก็คือหลวงพ่อดำวัดสาทะเลนั่นเองล่ะครับ
และด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำ
ทำให้เป็นที่กล่าวขานไปทั่ว
มีคนเดินทางมากราบไหว้ขอพร
และบนบานสารกล่าวยังไม่ขาดสายล่ะครับ
ภาพชาวบ้านรำแก้บนเนี่ย
จึงมีให้เห็นอยู่เป็นประจำ
ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันอย่างจุใจไปแล้ว
ขอพาคุณผู้ชมมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด
ด้วยวิวทิวทัศน์จากมุมสูงที่งดงาม
ที่จุดชมวิววัดเขาหลักชัยครับ
แต่กว่าจะได้สัมผัสธรรมชาติที่แสนจะสดชื่นแบบนี้เนี่ย
รู้ไหมว่าจะต้องเดินขึ้นเขาถึงสามร้อยเมตรเลยทีเดียวนะ
แต่เมื่อขึ้นมาถึงแล้วเจอแบบนี้เนี่ย
บอกเลยครับว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยจริงๆ

และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของอำเภอไผ่สาลี
อำเภอไผ่สาลียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมาก

ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมด้วยนะครับ
ที่เราชมเนี่ยนะฮะก็เห็นเรื่องราวมากมายของไพศาลี นะฮะเต็มไปหมดเลยเอาละ มีทั้งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ

ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางชาวบ้านเนี่ย ได้ ครับ

ครับผมมีใครทำด้วยเท้าไหมฮะ

คือมันจะมีแบบหวายหวายจริงนะคะ

แท้นะคะ นี่นะคะตัวนี้ราคา ประมาณ หนึ่งนี่ คือโครงเป็น

แล้วก็ใช้หวาย สาร อ๋อก็เป็นตะกร้าแบบ โบ ใช้หวายหวายแท้ค่ะนะคะ ค่ะ
แล้วก็มันพัฒนาต่อมาคือตรงนี้ค่ะ อ๋อ

แต่ว่าโครงเนี่ยยังคงเป็นหวายแท้ เป็นหวายอยู่
นี่นี่อันนี้สวยมากเลยพี่เพชร
นี่เออ ลายสวยเนอะ นะ เฮ้ย
คุณเอาไปใส่ในร้านอาหารคุณโอเคไหม?
ใส่อาหารนี่ตอนแรกเอาไปใส่แกงส้มแล้วมันไหลออก

แกงส้มบ้านป้าคุณสิครับใครจะมาใส่ใน ตะกร้า เอ้า ก็คุณบอก
ใส่ในร้านอาหาร ตะกร้าใส่ลูกสาวเท่านั้น

ท่านประธานท่านประธานมอง

อย่างอย่างอันนี้อันอันอันประมาณเท่าไหร่
นี่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ อ่า ผม

ชาวบ้านต้องหักเป็นเดือนนะคะเนี่ย

และความ อดทนอย่าง มากเลยทีเดียวล่ะครับ ยายเอาบ่

ถึงคิวของดีด้านจิตกรรมกันบ้างครับ
ภาพวาดสวยๆทั้งหมดนี้เนี่ย
เป็นฝีมือของกลุ่มศิลปินท้องถิ่นจังหวัดนครสวรรค์
และวันนี้มีตัวแทนมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยนะ
คุณผู้ชมมาแล้วก็คงจะงงว่า

อาจารย์มาเกี่ยวข้องอะไรกับเวสาลีครับผม

อยากจะทำให้เมืองเวสาลีเนี่ยมันมีตัวตน
ขึ้นมา ชัดเจนใช่ครับ
โดยที่ให้เยาวชน นะฮะ

ศิลปินท้องถิ่น เกิดแถวแถว

ร่วมก่อสร้างเมืองเวสาลีมาด้วย ฮะอาจารย์
ทันทีเลยครับ ไม่น่าจะ อาจารย์ยังอยู่

ขนาดนี้เลยนะ ฮะ เออ คงเกิดหลายชาติแล้วครับ
ด้วยความที่มีใจรักศิลปะ
และต้องการให้เยาวชนรุ่นหลัง

ทำให้เกิดชิ้นงานศิลปะเหล่านี้

แล้วก็ยังไม่เตรียมสีเตรียมอุปกรณ์

เป็นงานสร้างสรรค์ไปหมด ครับ เออตอนนี้ก็ยัง ยัง ครับผมอยากทราบว่าถ้าเกิด มีคนชอบเนี่ยขายไหมครับ ไม่ขายอาจารย์ให้ อาจารย์ขอบคุณมากครับ คุณลิงครับจะขอกันง่ายๆแบบนี้

ศิลปะของชาว ไผ่สาลี แล้ว ล่ะก็ ต้องมา ร่วมงานแจ้งแล้วเวสาลีสิครับ ที่ ไว้ใจและก็ จะมี ศิลปะ

ภายในงานมีกิจกรรมต่างมากมาย

ก็ส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นหลัง
ได้ย้อนระลึกถึงความเจริญรุ่งเรือง

ในอดีตอีกด้วยล่ะครับเฮ้ย

อาจารย์เสนีเจ๊บเด็กจานขอบคุณมากครับ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าขอตอบ
อบจ.